ลูกก็ต้องทำเพื่อแม่บ้างพาแม่ไปกินของอร่อยอย่างขนมเบื้องโบราณที่จังหวัดอุทัยธานี
บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดอร่อยไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ
แล้วคุณดูเขาบอกราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น

ร้านเล็กร้านนี้นะคะคือร้านขนมเบื้องโบราณท่านรองปรีชาสาขาสองค่ะ
ตั้งอยู่ข้างถนนสายหลังตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
เอาง่ายว่าเลยวัดเกาะเทโพมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเทโพนี่แหละ
ท่านบอกตอนนี้ไม่แล้วไม่ทำแล้ว

กระทะทำขนมเบื้องดีกว่า
เพราะขนมเบื้องโบราณที่ได้มาเนี่ยเป็นสูตรของคุณแม่
จะใช้แป้งข้าวเจ้ากะทิและเกลือผสมกันนะฮะทำเป็นแป้งส่วนไส้บอกเลยนะว่า
เปิดเผยให้ทราบกันเลยว่ามีอะไรบ้างส่วนประกอบคือมะพร้าว
เอามาขูดขูดผัดกับน้ำตาลกระเทียมพริกไทยถั่วลิสงคั่ว
ผักกาดเข็มเต้าหู้ผักชีและถั่วงอก
อะเมื่อได้เครื่องครบแล้วไปทำกัน
การทำขนมเบื้องของเขาไม่เหมือนที่อื่นคือเขาจะใช้กระทะทอดไข่แบบนี้ค่ะ
เหมือนกระทะจีนเนี่ยเอามาตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ

พอได้ที่แล้วเนี่ยยังไงเราก็ค่อยขูดออกมา

ใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงจังหวะของการรอเนี่ยมันสำคัญมาก
ไฟแรงเกินไปก็ไม่ได้แล้วเนี่ยถ้ามืออาชีพทำออกมาจะได้กระทงออกมาแบบสวยแบบนี้เลย
กินมากวางไว้วางไว้ใส่กระดาษไว้นะคะ

เอออะกินเสร็จสับกันให้พร้อมนะคุณผู้ชม
เขาขายแค่ชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าจะใส่ไข่ด้วยก็เพิ่มไปอีกสิบบาทเป็นสามสิบบาทเท่านั้น
สำหรับน้ำจิ้มอาจารย์นะคะก็จะมีส่วนผสมของ
น้ำส้มสายชูน้ำตาลพริกดองแตงกวากินคู่กันแล้วอร่อยอร่อยถูกใจลูกค้าบอกโอ๊ยมาซื้ออีกได้ไหมได้จ้ะ
ร้านเขาเปิดหกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดนาฬิกา
แค่ช่วงเช้านะแป๊บเดียวหมดนะเพราะฉะนั้นบอกต่อเลยว่าถ้าใครสนใจนะคะ
โทรมาโทรมาเลยโทรมาจองไว้ก่อนเราขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วที่จังหวัด
อุทัยธานีค่ะ โอ้ยน่ากินเนาะ น่ากินอะขนมเบื้องแบบกรอบๆแบบนี้
มันไม่ง่ายนะในการทอดแป้งให้มันกรอบแบบนี้